คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุระทึกกันหน่อยนะครับ
กู้ภัยเร่งช่วยเหลือเด็กขวบครึ่งที่ติดอยู่ในรถนะฮะ
คุณผู้ชมคือคุณแม่พาน้องไปกินข้าว
แล้วปรากฏว่าตอนที่จะอุ้มลูกน้อยมาขึ้นรถ
คุณแม่อุ้มลูกน้อยแล้วเปิดประตูฝั่งคนนั่งให้ลูกเข้าไปก่อน
พอลูกเข้าไปปุ๊บปิดประตูปั๊บเอามันล็อกทันที

นี่คุณผู้ชมฮะเด็กน้อยอายุขวบกว่าอยู่ในรถนะคุณนะ
และทีนี้คุณแม่เดินวนรอบรถด้วยความเป็นห่วงลูกลูกจ๋าลูกจ๋า
เด็กก็ร้องไห้อยู่ภายในรถนี่แหละครับ
ให้กู้ภัยให้เจ้าหน้าที่มาช่วยกันเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงลานจอดรถร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊พันธ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ
อย่างที่บอกไปคุณแม่คุณลูกเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
คุณแม่ก็อุ้มลูกน้อยมาเลยเปิดประตูฝั่งคนนั่งฝั่งผู้โดยสาร
่อนก้นลูกน้อยเข้าไปนั่งก่อนและปิดประตู
พอปิดเท่านั้นแหละคุณล็อกอัตโนมัติล็อกทันที
กุญแจอยู่ในรถนะฮะเอาล่ะแม่เนี่ยโอ้โหใจหายใจคว่ำนี่
คุณแม่ที่ยืนเกาะหน้าต่างนะคุณเกาะหน้าต่างรถเนี่ย
ส่องเข้าไปดูลูกเป็นยังไงบ้างเจ้าหน้าที่ใช้ทุกวิถีทางนะคุณนะ
ในการงัดตรงกระจกงัดไม่ได้ รถคันนี้ไม่ได้สตาร์ท
อากาศร้อนอบอ้าวกลัวลูกน้อยจะเป็นอะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่ทำไงดีนะงัดกระจกไม่ได้ทีนี้ประสานงานช่างจากศูนย์เลยนะคุณนะ
ศูนย์ฮอนด้าน่านเข้ามาทางศูนย์เขามีวิธีการแบบนี้คุณ
เชื่อมต่อสายฟงสายไฟอะไรเนี่ยตรงใต้ล้อเนี่ยนะแป๊บหนึ่ง
อ๋อเหรอ บอกคุณแม่คุณแม่ลองเปิดประตูดู
เดี๋ยวดูนะคุณแม่ลองเปิดประตูดูแล้วพอเปิดได้เป็นยังไงให้ดูนะฮะ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะโอ้โหคุณแม่นะ

คุณแม่รีบขอบคุณเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุนะฮะ

ไปถึงก็รถคันนี้เป็นรถรุ่นใหม่อีกต่างหาก
ก็พยายามที่จะงัดกระจกเองนะมันทำไม่ได้

ก็เลยต้องประสานงานจากช่างของศูนย์ฮอนด้า

ในการที่ทำให้ประตูมันปลดล็อกได้นะครับ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเล่าด้วยอาการตื่นเต้นเหมือนกัน
บอกว่าแม่อุ้มเด็กขึ้นไปรถน่ะ
คนเหนือนะอุ้มเด็กขึ้นไปรถก่อน

ประตูมันล็อกอัตโนมัตินะฮะ
แม่ก็ตกใจมากเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตกใจสิครับแม่ค้าก็ตกใจเหมือนกันฮะ

โอ้โหนี่แหละคุณผู้ชมฮะเป็นอุทาหรณ์ไว้เลยนะ
บางทีนะเราให้เด็กอยู่ในรถแล้วเราลงไปซื้อของ

คุณแม่อุ้มเปิดประตูเอาเด็กเข้าไปนั่ง

ต้องถามศูนย์ด้วยนะว่าทำไมมันถึงล็อกได้แบบนี้

นี่วัยลูกสาวดิฉันเลยกลัวกลัวไม่กล้าเลยนะคะ ครับ